เขาลือกันไปแบบนี้ล่าสุดไม่ต้องลือไม่ต้องเดาแล้วนะคะ
ออกมายอมรับแล้วนะคะเป็นครั้งแรกด้วยในรายการแชร์ข่าวสาวสตรองเมื่อเช้านี้เอง
ว่าเธอกับหวานใจในธุรกิจมหาเศรษฐีไฮโซนนทนนเลิกกันแล้วจริงค่ะ

ยืนยันเลยว่าไม่มีเรื่องมือที่สามหรือว่าข่าวเรื่องฝ่ายชายเนี่ยเป็นไฮโซกำมะลอ
ไม่ใช่ทั้งสิ้นนะคะแต่ว่าเป็นปัญหาส่วนตัวของทั้งคู่ค่ะ
ตอนนี้ตอนนี้ก็โสดค่ะโสด

ถ้าเราปิดหูปิดตาแล้วก็ มอง ข้าม เหตุผล รักอย่างเดียว ตะพื้ ตะพือ
มันมีปัญหาเหตุผลอันนั้นน่ะวันข้างหน้าปัญหานั้นมันก็ยังอยู่
แล้วถ้าเลิกในวันข้างหน้านั้น เราอาจ จะเสียใจกว่านี้ อืมยุ่ง กว่า
ไอ้ว่าการยุติไม่ใช่เรื่องที่ยากที่สุด
แต่ การปิดหูปิดตาแล้วดันทุลัง อันนั้นน่ะเป็นเรื่องที่แย่เออเออ

แล้วก็ไอซ์บอกด้วยว่าตอนแรกก็กลัวว่าหลายๆคนอาจจะมองว่า
เฮ้ยไม่ได้แต่งงานเหรอจะโดนถามว่าเมื่อไหร่จะแต่งงาน

ว่าใครก็อยากมีครอบครัวที่ดีทั้งนั้นแหละ
อยากเป็นคนที่ทุกคนบอกว่าอุ๊ยอิจฉาจังเลย
ได้ผู้ดีจังเลยอะไรแบบนี้นะคะ
แต่ว่าเอาจริงนะไม่มีใครรู้หรอกว่าหลังบ้านมันเป็นยังไง
ดังนั้นอย่าไปสนใจคำพูดเพราะว่าไม่มีใครมาทุกสุขกับเรา
ว่าไม่ได้เข็ดเรื่องความรักนะคะแต่ก็ไม่ได้โหยหา
ถึงจะไม่ประสบความสำเร็จเรื่องความรัก
ชีวิตเราก็ยังมี part อื่นๆอีกที่จะประสบความสำเร็จค่ะ
เรื่องงานแบบนี้เธอก็ประสบความสำเร็จนะคะ
ก็เป็นกำลังใจให้ด้วยหลายคนทุกคนแหละก็อยากมีความรักดีเนาะ นะคะ
ซึ่งไอซ์ก็จะไม่ออกอีเวนต์ไหนนะถามแล้วนะคะก็เสร็จนี้เดี๋ยวไปพักใจนะคะ
ไปเล่นสกีนะคะที่ญี่ปุ่น